หนึ่งใกล้ตัวเหมือนกันที่ประชุมบอร์ดกบง.
ผู้ชมลดลดค่าไฟอันนี้ใกล้ตัวหน่อยลดค่าไฟ
สำหรับคนที่ใช้ไฟไม่เกินห้าร้อยหน่วยต่อเดือนนะครับ
คุณสุพัฒนภงพันธ์มีชาวครับท่านรองนายกและรัฐมนตรีพลังงานเนี่ย
ท่านเป็นประธานการประชุม บอร์ดกบง.
แล้วก็บอกว่าที่ประชุมมีมติเห็นชอบแนวทางการช่วยเหลือค่าไฟ
เพื่อบรรเทาผลกระทบต่อประชาชน

กลุ่มแรกผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยที่ใช้ไม่เกินสามร้อยหน่วยต่อเดือนเนี่ย
ซึ่งเป็นกลุ่มเปราะบางที่ได้รับผลกระทบจากการขึ้นค่าไฟ
โดยจะให้ส่วนลดค่าไฟ เก้าสิบสองจุดศูนย์สี่ สตางค์ต่อหน่วยครับ
อันนี้เป็นเวลาสี่เดือนตั้งแต่กันยายนนี้ไปจนสิ้นปีหกห้าเลยนะครับ
อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่ใช้ไฟระหว่าง สามร้อยเอ็ดถึงห้าร้อย หน่วยต่อเดือน
เดือนกันยายนนี้ไปจนถึงธันวาคมปีนี้ครับ
อันนี้เนี่ยจะเป็นส่วนลดแบบขั้นบันไดนะในอัตราตั้งแต่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
มาตรการช่วยเหลือทั้งสองกลุ่มนี้จะครอบคลุมผู้ใช้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้ไฟทั่วประเทศ
มาตรการนี้เนี่ยใช้งบเท่าไหร่ แปดพัน ล้านบาทครับ
แต่ว่าทั้งหมดนี้เดี๋ยวจะเสนอให้ครม.พิจารณาภายในสิ้นเดือนนี้
ยังไม่หมดนะ จากค่าไฟครับ
ให้กับผู้มีรายได้น้อย ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต่อไปอีกสามเดือนครับ ค่ะ
คือจากเดิมเนี่ยจะสิ้นสุดเดือนหน้าละ จะสิ้นสุดเดือนกันยา ค่ะ เออ
โดยให้ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มเดิมส่วนลดสี่สิบห้าบาท
เพิ่มขึ้นมาอีกห้าสิบห้าบาทต่อไปอีกสามเดือนก็จะเป็นร้อยบาทต่อคนนะครับ
ส่วนลดร้อยบาทต่อคนไปจนสิ้นปีนี้ครับสิ้นปีหกห้า
อันนี้สำหรับส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ